ต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะสวยอย่างกับนางฟ้า
รันเวย์สะเทือนอยู่เหมือนกันนะจ๊ะสำหรับสาวริต้าค่ะนี่
สวยตาแตกทุกลุคเลยทีเดียวนะคะ
ความไม่ธรรมดาเขาบอกว่ามันอยู่ที่กรนรงเดชค่ะ
ไม่พอนะคุณต้องร้องว้าวเข้าไปอีกค่ะ
ริต้าบอกเลยว่าน่าจะมีความพิเศษเตรียมมาฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะคะ
แต่ว่าถามไปแล้วความพิเศษคืออะไรเจ้าตัวเขาอุบเอาไว้ก่อน
ใช่หรือเปล่านะไปถามศรีริต้ากันเถอะค่ะ
พี่กรเป็นคนที่ริต้าแบบ
ริต้าแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบ

บางทียังแบบเออทำไมเขาเป็นคนน่ารักขนาดนี้
คือเขาไม่ได้ตั้งใจจะแวะมาหาลิต้านะคะ

ช่วงเวลาพิเศษพิเศษกันที่นู่นไหมสามวัน มีค่ะเรามีเรามีได้ทำอะไรกันด้วยแต่ขออุบไว้ความลับก่อนเดี๋ยว

ที่เกิดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวฝากติดตามดูค่ะยัง
ไม่ได้เลิกเลยค่ะ ยังไม่ได้เลิกเลย เดี๋ยววันเดี๋ยวจะมีต้องไปหาพระอีกวันหนึ่งค่ะ มองเลือกชุดเจ้าสาวไว้บ้าง
แอบไปดูมาจริง

สมคำร่ำลือหรือเปล่านะคะ ใช่แล้วแต่จริงๆจะเป็นชุดไหนชีใส่ก็สวยทั้งนั้นนะคุณ